มาดูอีกเหตุหนึ่งนะฮะทำให้ผู้หญิงคนนี้กลัวมากเลยนะครับ
แล้วเธอโพสต์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียลนะฮะ
บอกว่าเธอขับรถอยู่ดี
ปรากฏว่ามีคนขับรถกระบะขับตามมาข้างหลังเนี่ยนะฮะ
แล้วไล่ยิงใส่เธอใส่รถของเธอ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะไปขับช้า
หรือขับกวนเท้าใครนะฮะ
คุณอย่ามองว่าฉันไปขับกวนคุณ
และท้ายที่สุดคุณโมโหฉันและคุณยิงใส่รถของฉันเนี่ย
โชคดีแค่ไหนที่ฉันและลูกชายตัวเล็กอยู่ในรถเนี่ย
ไม่ถูกคมกระสุนจนตาย

ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
ภาพรถของเธอเองที่ถูกมือดีใช้ปืนยิงใส่
แล้วก็เธอเขียนข้อความเล่าเหตุการณ์บอกว่า
ขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ใครผ่านจุดเกิดเหตุบริเวณแยก แปดสิบหก พระประแดง
เลี้ยวขวาไปทางสุเหล่าเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน

ขับตามรถของเธอมาจากถนนพระราชวิริยาพร

ขับตามขับจี้ท้ายเธอมาไปเรื่อย
และคนขับรถกระบะอาจจะโมโห
คิดว่าเธอขับรถช้า
แล้วไปกวนส้นเท้าเขา
แต่จริงแล้วเหตุผลเธอมีที่ขับรถช้า
เพราะว่าในรถมีลูกชายที่ยังเล็กนอนอยู่ในรถ

มันมีการซ่อมแซมทำถนนทำทางอยู่
เธอก็เลยไม่กล้าขับรถเร็ว

คงคิดว่าเธอขับช้าไปกวนเขา
เลยเอาปืนมายิงใส่ท้ายรถ
กระสุนฝังเข้าบริเวณกันชนท้าย
ตอนแรกนะเราไม่คิดว่ารถของเราโดนยิง
คิดว่าเป็นเสียงท่อของรถจักรยานยนต์

เห็นเจ้ารถกระบะคันนั้นจอดอยู่ข้างทางแล้ว
เธอก็ขับมาเรื่อยแล้วก็แวะที่ปั๊ม
แล้วก็ลงมาดูซิว่าท้ายรถเธอโดนอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าเธอส่องไฟดูท้ายรถ

โอ้โหผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าตกใจมากนะครับ
นาทีนั้นเธอมือไม้สั่นเลยใจหล่นหายเลย

ไม่คิดว่าเรื่องแค่ขับรถช้า
จะทำให้เกิดเรื่องน่ากลัวถึงกับต้องยิงต้องทำร้ายกันเลยเหรอ

ตอนนี้เธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ตำรวจกำลังตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดว่ามีกล้องตัวไหนจับภาพได้
ผู้สื่อข่าวของเราสนใจเรื่องนี้นะคุณมันน่าสนใจมากนะ
คนในสังคมทำไมโหดร้ายจังแล้วมีอาวุธปืนยิงกันง่ายแบบนี้เลยเหรอฮะ

ผู้โพสต์ยืนยันบอกว่าเธอเองไม่เคยมีศัตรูกับใคร
ไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าถนนพระราชวิริยาพร
ซึ่งเป็นถนนที่เธอขับมาเป็นถนนที่ขับสวนเลนได้
แล้วก็ช่วงนี้มันมีการปรับปรุงพื้นผิวการจราจรอยู่
เธอก็เลยต้องขับรถช้าด้วยความระมัดระวัง
และอีกอย่างหนึ่งเธอมีลูกเล็กเป็นลูกชายวัยสามขวบ
นอนหลับอยู่ในรถด้วยเธอก็เลยต้องขับช้า
อาจจะทำให้คนขับรถกระบะไม่พอใจที่เธอขับช้าหรือเปล่านะฮะ
คือตกใจเสียงดังมากเพราะว่ามันเป็นเสียงดังแบบใกล้รถมาก
แต่ก็ไม่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ว่ามันไม่น่าจะเป็นการยิงกันแน่นอน
เพราะว่าคือเราก็มานึกแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร
ที่ทำให้ต้องมานั่งยิงกันอะไรขนาดนั้น
ก็เลยยังยังคุยกับแฟนเลยว่าอุ้ยเสียงอะไรเหมือนเสียงมอไซค์ยิงท่อเลยอะไรอย่าง
เพราะว่ามันเป็นปกติของพระประแดงอยู่แล้วที่มันมีเสียง
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นปืนเลยค่ะไม่คิดน่าจะเป็นมอไซค
แต่ว่าเริ่มมาคิดว่าเฮ้ย เหมือนมันจะใช่อะไรสักอย่าง
เพราะว่ารถมันสั่นด้วยรถมันไม่ได้สั่นมาก
แต่ว่ารถมันเหมือนมันมันมีการแกว่งนิดนึงเหมือนมีอะไรมาปะ

ใช่ตอนเสียงดังพอเริ่มขับแล้วมานั่งทบทวนอีกที
ว่าเฮ้ยรถมันเริ่มสั่นนะแล้วก็เลยมองกระจกหลัง
ยังมีอยู่เลยเขายังเหมือนขับตามตามมาอยู่เลย
เหมือนอยากจะให้ลงมาคุยหรือเปล่าอยากจะให้มาเคลียร์หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
หนูก็เห็นท่าไม่ดีหนูก็ขับเข้าปั๊มก่อนเลย
นี่ฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอแล้วฮะ

บอกโอ้โหคนเราเนี่ยทำไมถึงใจร้ายใจดำกันขนาดนี้นะครับ
แค่เรื่องที่ว่าเธอขับช้าเท่านั้นเอง
คนเราขับช้ามันไม่ได้มีเหตุผลว่าแค่จะไปกวนส้นเท้าเขา
แต่เธอมีเหตุผลลูกก็เล็กทางก็ไม่ดีก็เลยขับช้านะฮะ
ก็อยากให้คนทำผิดมารับผิดชอบและอีกอย่าง
ขอให้คุณถูกดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าไปใจร้อนกับใครอีก
มันถึงชีวิตกันได้นะคุณนะ
อาวุธแล้วก็ยิงใส่เนี่ยนะครับ

คนก็เข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลย
บอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้ทำไมน่ากลัวจัง